คุณเจ๊เจ้าของร้านท่านหนึ่ง
โทรมาแล้วมาลักษณะอำว่า

ถ้าใครหลงเชื่อนี่เผลอโอนเงินไปให้
เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเจ๊ก็ทำยังไงนะครับ
นี่ไงต้องเจอแบบนี้
ดี๋ยวนี้พวกไอ้โจรเยอะจะตาย ก็ไม่เคยใช้เบอร์นั้นไม่เคยใช้ก็ทีหลังก็พูดจาดีๆไม่ใช่เป็นพนักงานแล้วพูดจาแบบนี้ เออขอประทานโทษก็จบแล้วก็ไม่ต้องโทรมาแล้วนะถ้ายังโทรมาอีกต้องตายแน่เลยทีเนี้ย ชื่อนามสกุลอะไร ชื่อ นามสกุลด้วยนี่ไงต้อง เจอ แบบนี้ นี่ นี่ คุณเขมสอนจะลอกเลียนแบบ

อยู่ดีโทรมาบอกคุณมีหนี้ติดหนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้
คุณพี่แกนี่ฮะ เจ๊ก็ใส่ใหญ่เลย
บอกชื่อมาก่อนสินามสกุลมาซิเป็นคอร์เซ็นเตอร์ทำไมเอืออักไม่บอก
ตลกบอกจำชื่อนามสกุลตัวเองไม่ได้เหรอ

เขาก็เหมือนกับเขาก็พยายามที่จะจัดการแต่มันก็มีมาเรื่อยนะ

อย่างที่ผมเจอบ่อยนี่เป็นโบรกเกอร์ประกันรถยนต์
บางทีโทรมาแล้วจากโบรกเกอร์ประกันรถยนต์นะคะ
คุณมีประกันต่อหรือยังรู้ด้วยนะเรามีรถกี่คันกี่คันอะไรยังไง
ว่าคุณได้รับสิทธิ์ในการกู้ยืมเงิน
ใช่ค่ะแม่หลายหมื่นใช่
ก็เลยกะจะบอกให้พี่อุ๋ยลองไปกู้ดูไหม

เดี๋ยวนี้คนเขาก็รู้ทันนะ